ก่อนที่จะเริ่มต้นข่าวค่ะพี่อุ๋ยค่ะ
ขอแสดงความยินดีกับพี่อุ๋ยนะคะคุณผู้ชมคะต้องแสดงความยินดีกับพี่อุ๋ยภาคภูมิค่ะรวมถึงคุณแจ๊กกะรีนด้วย นะคะได้รางวัลรางวัลที่ตั้งอยู่หน้าโต๊ะตอนนี้ค่ะนี่คือรางวัลผู้ประกาศ อ๋อใช่ครับ
ข่าวชายยอดเยี่ยมรางวัลนาคราชนะคะ ส่วนคุณแจ๊กกะรีนก็ได้รางวัลผู้ประกาศข่าวบันเทิง ยอด เยี่ยมนะคะจริงๆพี่อุ๋ยได้สองรางวัล ครับอ่าใช่ ฮะ ก็จะเป็นของอีกอ่าสมาคมหนึ่ง ครับใช่ค่ะแต่ ขออนุญาตถ้วยรางวัลวางแล้วอาจจะมองไม่เห็นก็เลยวางไว้ถ้วยเดียว
อีกรางวัลหนึ่งเป็นรางวัลของสมาคมหนังสือพิมพ์ส่วนภูมิภาคแห่งประเทศไทย
วันนี้วันเกิดพี่อุ๋ยด้วย รางวัลเป็นของขวัญวันเกิดเลย

เดี๋ยวมิ้วขอเล่าบรรยากาศให้ฟังนิดนึงก็แล้วกันเนอ
แล้วเดี๋ยวให้พี่อุ๋ยบรรยายความรู้สึกเพิ่มเติมนะคะ
หอประชุมใหญ่บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชน
แจ้งวัฒนากรุงเทพเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาค่ะ

ได้รับรางวัลผู้ประกาศข่าวชายยอดเยี่ยม
เป็นสื่อกลางในการนำเสนอสะท้อนปัญหาของประชาชนที่เขาเดือดร้อนมาหรือช่วงการเมืองเข้มข้นก็เสนอข้อมูลให้ทราบกันว่าเออทิศทางการเมืองเป็นแบบไหนอย่างไรขอบคุณทั้งสองรางวัลขอบคุณทุกท่านนะครับก็ต้องขอบคุณคุณเขมสอนด้วยคุณอาชพรด้วยค่ะคือถ้าไม่ได้ทั้งสองท่านนั่งอ่านข่าวกับผมผมก็ไม่ได